มาต่อกันที่แม่หนิงปณิตากันดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่หัวใจแกร่งค่ะ
เรื่องราวคดีความเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขาเนี่ย

ตามกำหนดการแล้วจะเป็นครั้งแรก
ที่คุณหญิงปณิตาแล้วก็คู่กรณีของเธอเนี่ย
จะต้องขึ้นศาลเจอหน้ากันจ่ะเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณหญิงก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากค่ะ
รอหลังจากวันนั้นก่อนถึงจะค่อยมาว่ากันอีกทีค่ะ
ส่วนกำลังใจของตัวเธอที่เข้มแข็งมากขึ้นเรื่อย
ก็ที่เซอร์ไพรส์เลยจริงก็คือมาจากลูกสาว

ลูกสาวคนเก่งที่รับมือกับเหตุการณ์ต่าง
ได้ดีมากจนคนเป็นแม่ซึ้งใจ
คุณหญิงยอมรับนะคะว่าผ่านมาหลายครั้ง
หลายอย่างที่มันเป็นวันยากมาได้เนี่ยค่ะ
เพราะว่าลูกสาวคนนี้นี่แหละค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ที่เขาทำให้เราอึ้งและทำให้เราแบบว่า
คามแล้วก็เย็นลงได้ในทุกเรื่องคือเวลาที่
ที่เขารู้ว่าเราเราจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกเราเหนื่อยหรือเราท้อ
เขาจะเดินเข้ามากอดแล้วเขาก็จะมองหน้าแล้วก็บอกว่า

หนูอยู่ตรงนี้หนูส่งพลังหนูกอดหนูเป็นกำลังใจให้แม่
แต่นิงเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนแอให้ลูกเห็นเลย
แต่ก็เป็นจุดไม่ดีเป็นจุดไม่ดีสำหรับหนิงเหมือนกันนะ
ซึ่งจริงชีวิตคนเรามันมันมีหลายมุมแล้วมันก็ไม่สามารถสตรองได้ตลอดเวลา
ก็จริงนะคะก็ขอให้ทุกอย่างขี้คลายแล้วกันนะคะ
สุดยอดเลยเข้มแข็งมาก ส่วนข่าวดีของเพื่อนสนิทอย่างคุณเมพิชชนาธิ์นะคะ

ฉันหมดภาระแล้วที่รับปากว่าจะต้องเลี้ยงคุณเมพิชนาธิตลอดเวลาที่โสดเนี่ย

ผู้ชายเป็นของตัวเองแล้ว จ้ะ พร้อม ฝากบอกถึงคุณเมย์ด้วย
เอาล่ะเตรียมเงินเต็มจำนวนมาให้ตัวเองแล้วก็คุณอ้ำพัชราภาด้วยจ้า

เรามีแบบว่าดิวในเรื่องของ เขาเรียกข้อตกลงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตนเวลาเจอกันเราจะต้องเป็นคนเลี้ยงเขา
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย สัญญานี้ก็จบสิ้นลงแล้ว แล้วก็ช่วยกรุณาเอาเงินหนึ่งแสนบาทไปจ่ายคุณอ้ำพัชราภา แล้วก็เอาเงิน ห้าหมื่น บาทมาจ่ายคุณหนิงปณิตาตามข้อตกลงด้วยนะคะ
อันนี้ทวงออกสื่อเลยค่ะ เพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันเอาไว้อะเพราะว่าตอนที่ตกลงกันไว้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางเสียแน่ๆ อืมเต็มจำนวนเลยนะ คะ ถ้าเป็นสมมติพี่แจ๊กกะลีนแต่งสองร้อยได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ว้ายได้ ทันทีค่ะอันนี้เป็นการทวงหนี้ผ่านสื่อที่น่ารักมาก ว้ายฉันชอบ มากรวมสิริรวมแล้วหนึ่งแสน ค่ะ